ไปดูความคืบหน้าเหตุที่อดีตสามีตามง้ออดีตภรรยาที่เชียงใหม่ครับ
คุณผู้ชมครับแต่ไม่สำเร็จแล้วใช้มีดกระหน่ำแทงไปเจ็ดแผล
เสียชีวิตนะฮะล่าสุดถูกเจ้าหน้าที่กดดันอย่างหนักนะครับ
ก็เลยต้องขอมอบตัวนะฮะสารภาพว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
ก็ไปขอคืนดีแล้วไม่สำเร็จฮะ ตำรวจคุมตัวนายบุญศรีหนูสา
เขาอายุห้าสิบปีฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในคดีที่ก่อเหตุใช้มีดแทงอดีตภรรยาคือนางแก้วอายุห้าสิบแปดปีเจ็ดแผล
เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับแล้วก็หลบหนี
ก่อนจะเปลี่ยนใจขอเข้ามอบตัวเมื่อเย็นวานนี้ครับโดยมีพันธบทเอก
ปิยพันธ์พัทรพงศิลป์ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
มาร่วมสอบปากคำด้วย เหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพฮอตนะฮะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ริมถนนท้ายหมู่บ้านนาฟ่อนหมู่สี่ตะบนบ่อหลวงอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
คือที่เกิดเหตุเป็นป่าย่าข้างทางครับห่างจากหมู่บ้านไปประมาณร้อยเมตรค่ะ
เจอศพนางแก้วถูกมีดแทงหน้าอกเจ็ดแผลนะครับ
เสียชีวิต หลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ทราบว่าคนร้ายนะครับ
คือนายบุญศรีเป็นอดีตสามีของผู้ตายนี่แหละก็เลยรวบรวมพยาหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับแล้วก็ระดมกำลังกันตามล่าตัวกระทั่ง
คือผู้ต้องหาถูกกดดันอย่างหนักนะครับทนไม่ไหวก็เลยติดต่อตำรวจบอกว่า
พันธบทเอกปียพันธ์ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยก็สารภาพนะ
บอกอยู่กินกับภรรยามานะฮะก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาหลายปีแล้วล่ะนะครับ
และทุกครั้งที่ทะเลาะกันเนี่ยก็มักจะทำร้ายภรรยา
นางแก้วทนไม่ไหวก็ขอเลิก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
ตามไปง้อขอคืนดีกับภรรยานะครับ
แต่ไม่สำเร็จก็เลยโมโหโมโหปั๊บบันดาลโทษะ

พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันสมควร

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

ญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ยนะฮะ

จึงต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ไปขออำนาจศาลฝากขังทันทีครับ